จริงเราคุยกันมาตลอดเลยนะ
ความยุ่งเหยิงความพันความห้อยอย่างหนึ่ง
แต่เวลาที่ยุ่งเหยิงพันห้อยแล้วมันเกิดเป็นเนี่ย
สิ่งที่อยู่ข้างหลังของเราสองคนเนี่ย
เอาอีกแล้วค่ะนี่ไฟไหม้สายสื่อสาร
คราวนี้มันเกิดขึ้นตรงปากซอยลาดพร้าวร้อยสิบเอ็ดอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าค่ะคนก็อุ้ยแตกตื่นตกใจ
เดี๋ยวดูตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะเพราะว่ามันมีเสียงระเบิดด้วยนะคะ
ตอนนี้ลาดพร้าวร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ
เกิดไฟฟ้าลัดวงจร
นะครับตอนนี้การจราจรยังไม่ปิด
โอ้โหจริงจุดตรงนี้มันคือลาดพร้าวร้อยสิบเอ็ดนะคุณผู้ชม
แต่เห็นไหมคุณทัศนัยพอคุณเห็นภาพแบบนี้เนี่ย
มันแบบบึ้มขึ้นมาแล้วเหมือนกับมีเสียงเป็นสปาร์คก่อนที่

นี่เป็นสายที่มันแบบลามมาตามสายแบบนี้ค่ะ
ซึ่งมันไหม้ไปที่สะพานลอยบางส่วนด้วยไง
คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นคุณก็รู้

โอ้ยเกิดขึ้นตอนประมาณเกือบเจ็ดโมงอะค่ะ

อาสากู้ภัยชาวบ้านที่เขามีถังดับเพลิงนะ

ต้องประสานทางดับเพลิงกู้ภัยหัวหมาก

แล้วก็มีอปพรเขตบางกะปิไปตรวจสอบ
เมื่อเช้านี้มันเป็นเวลาที่แบบคนไปทำงานกันพอดีเลย

คุณคิดดูสิเส้นลาดพร้าวก็ทำรถไฟฟ้าอยู่ด้วยถูกไหม

ทีนี้กว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงเนี่ย
ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบกว่านาที
ทีนี้พอไปถึงไฟมันก็ไหม้ไง
ขยายเป็นวงกว้างประมาณสักสิบเมตร

ฉีดน้ำสกัดอันนี้คือฉีดน้ำแล้วนะ

แต่ว่าเบื้องต้นสายสื่อสารก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยค่ะ
ส่วนเสาไฟฟ้าสะพานลอยก็โดนไหม้เสียหายบางส่วน

นี่ยังโชคดีนะไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ทีนี้ไปคุยกับพนักงานกวาดถนนบ้างค่ะ
คุณป้ามาลีคุณป้ามาลีเนี่ยคือคนที่เห็นเหตุการณ์เลย
บอกว่าอุ๊ยตอนนั้นน่ะนะกวาดถนนอยู่
หันหลังไปเห็นไฟกำลังไหม้ตรงเสาไฟฟ้า
ตกใจค่ะโทรแจ้งหัวหน้าให้มาดู
แล้วตอนเกิดเหตุไฟไหม้น่ะตอนนั้นมันยังเช้าอยู่

ป้าเขาชี้ให้ดูเลยว่าความคิดป้านะ
ป้าว่ามันน่าจะมาจากสายโทรศัพท์ที่ห้อย

ขึ้นใหม่ๆรถยังไม่เยอะตอนนี้พลามันขึ้นเยอะ ไฟมันก็ ขึ้นเต็มหมดเลย ไฟลุกท่วมเยอะ
ไหมครับ เยอะทั่วเลยเหรอครับ เยอะค่ะ ค่ะ
ป้าตกใจไหม ครับ ใครป้าเหรอ ป้าตกใจจะเป็น
ตอนนั้นรถเยอะไหมครับ ตอนนั้นตอนตอนที่ไฟขึ้นใหม่ๆรถยังไม่เยอะตอนนี้พลามันขึ้นเยอะไฟขึ้นเยอะเลยอะนะรถเยอะตอนนี้รถติดเลย มีคนสัญจรไป

คาดว่าน่าเป็นอะไรครับ คาด
ว่าน่าจะเกิดเพราะอะไร ป้าคาดเหรอป้าคิดว่าตรงเนี้ยมันมันมันเป็นสายของโทรศัพท์ใช่ไหมที่มันห้อยอยู่กับไอ้เนี่ยป้าคิดว่าคนจะจุดตรงนั้นหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกับไฟนี่ไหมป้าคิดเอาเองนะ เนี่ย
มุมของป้าป้าว่าน่าจะเป็นสายโทรศัพท์

ทีนี้พอมันเป็นเรื่องของสายสื่อสารคุณผู้ชม
ต้องประสานบริษัทต้นสังกัดค่ะ
แล้วก็ประสานทางการไฟฟ้านครหลวงด้วย

วันนี้เนี่ยก็คงจะจัดการเรื่องนี้ได้แล้วเสร็จนะคะ
แต่ว่าเมื่อเช้าพอเกิดเหตุเนี่ยแป๊บเดียวค่ะ

ลงพื้นที่ไปดูเลยนะบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้งว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร

เบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไหม้จากสายที่พันกัน
พอมันพันกันคุณทัศนัยคุณผู้ชมมันก็กลายเป็นเกิดเป็นประจุความร้อน
ทีนี้ไฟมันก็อาจจะลุกติดขึ้นมาได้ตอนนี้ค่ะทางสำนักงานเขตเอง
รวมถึงกศธชเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วย
ย้ำเลยผู้ว่าบอกว่าเนี่ยมันเป็นเหตุผลสำคัญเลยนะ
ที่จะต้องเร่งเอาสายสื่อสารลงดินเหมือนกับสายไฟฟ้า
เพราะว่าแหมมันเกิดเหตุไฟไหม้ถี่เหลือเกิน
แล้วชาวบ้านเขาก็มาร้องขอมาบอกกับผู้ว่าตลอดอะ
เวลาที่ผู้ว่าไปวิ่งที่ไหนก็จะเจอบอกว่าผู้ว่าเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วๆหน่อย นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่จะต้องออกกฎหมายพรบ.
แล้วก็พรบทางหลวงห้ามไม่ให้พาดสายสื่อสารแล้วก็ต้องเพิ่มพวกข้อบังคับให้หน่วยงานเนี่ยจัดการกับสายที่มันตายหรือว่าสายที่ไม่ได้ใช้แล้วสายที่รกรุงรังเนี่ยต้องเร่งจัดการโดยเร็วด้วยนะคะ

เส้นลาดพร้าวเนี่ยคนแจ้งปัญหาเรื่องสายสื่อสารมาเยอะ
ใครที่อยู่แถวลาดพร้าวหรือว่าผ่านทางเส้นลาดพร้าวจะรู้ดีเลย
ก็อยากให้หน่วยงานเข้าไปเร่งตรวจสอบ
จะมีหน่วยงานเข้าไปดำเนินการแก้ไข
แล้วถามว่าหลังจากที่ผู้ว่าลงเนี่ยนะคะทางผอเขตลาดพร้าวกสทช.
ก็มาดูมาดูจุดที่เกิดไฟไหม้ด้วย
ทีนี้ดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจุดนั้นมันจะมีกล้องวงจรปิดไหม
เห็นเลยไหมตอนที่ไฟมันลุกพลึบขึ้นมา
นี่นักข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดู
บนสะพานลอยก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ
อยากให้เร่งดำเนินการแก้ไขไม่อยากให้เกิดแบบนี้ในจุดอื่นๆอีก
ที่สำคัญอนาคตเส้นนี้มันจะมีรถไฟฟ้า
ถ้าเกิดมีแล้วถ้าเกิดมันไฟไหม้ขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ